วงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยมักจะมีอะไรต่อท้ายกับอะไรที่มันฮอตฮอตฮิตฮิต

สามีแห่งชาติพระเอกแห่งชาติ

ไปล่าสุดลูกชายแห่งชาติ
ที่พูดถึงนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ

น้องไรอันการบัณฑิตนั่นเองคุณผู้ชม

หรือว่าเรียกให้แบบคุ้นชื่อกันสนิทกันกว่านี้ก็คือ

กับการคว้าเงินรางวัลสะสมสูงสุดห้าล้านสี่แสนบาท

และที่สำคัญค่ะหลายคนยกให้เลย
ให้น้องเป็นลูกชายแห่งชาติคนใหม่
คือแม่นี่นะติดตามให้กำลังใจน้องเนี่ย
ล้นเวทีไปเวทีไหนอุ้ยแน่นกันเวทีนั้นค่ะ
ถึงที่มาที่ไปของตำแหน่งลูกชายแห่งชาติ

แฟนคลับก็มีบ้างคนที่ชื่นชอบผลงานในการร้องเพลงเป็นกำลังใจให้น้องมา
ก็เริ่มชักชวนกันมารวมกลุ่มอ้าวชอบไลอันเหมือนกันเหรอ
เธอก็ชอบฉันก็ชอบงั้นก็รวมกลุ่มกันเลยดีกว่า
ใหญ่แบบนี้คุณผู้ชมก็เลยกลายเป็นลูกชายแห่งชาติไปเลย
และแฟนคลับน้องเยอะจริงคุณผู้ชมดูพวงมาลีพวงมาลัยเขาสิคะเต็มคอ

เลยว่าเร็วนี้จะมีการจัดมิตติ้งแฟนคลับด้วย
รายละเอียดน้องไรอันบอกว่าขออุบเอาไว้ก่อน
แต่งานนี้การันตีมีเซอร์ไพรส์แน่นอน

สุดหล่อสุดกระตันอยู่คนนี้เลยจ้า

ใช่แล้วพอลูกชายลูกชายลูกชายเขาก็จะเป็นมารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่มากขึ้น

ตอนนี้ก็ยังอุบไว้ก่อนยังไม่ได้บอกใคร อืม เอ็นดูนะลูกเนาะ อืม ค่ะ โอ อ่า แม่แม่ รอดูเซอร์ไพรส์จากน้องไรอันได้เลยนะคะเพลง เขาก็มีแล้วนะรอ ติดตามกัน้ ได้นะคะ